คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย

พี่เขานะอุตส่าห์ลงทุนตั้งหลายแสนนะ
ไปซื้อเครื่องหยอดเหรียญ

เป็นตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญ
เอามาวางตามชุมชนตามหมู่บ้านต่างเก้าตู้
แต่ปรากฏว่าตู้นี้มันรับเงินปลอมได้

คุณผู้ชมฮะพี่เขาบอกโอ้โหตอนไปเปิดตู้จะเอาเงินนะครับ
ปรากฏว่าแบงค์กาโม่เต็มตู้ไปหมดเลย

บอกว่านี่ครับคุณสื่อครับไทยรัฐครับดูนะ
ผมนะเอาแบงค์กาโม่มาหยอดตู้ที่ผมลงทุน
เอาไปติดตั้งในชุมชนเป็นตู้เติมน้ำมัน
ปรากฏว่าตู้มันรับแบงค์กาโม่

นึกว่าตู้มันไม่รับตู้มันดูดแบงค์เข้าไปปรู๊ด
และตู้มันก็ขึ้นเสียงให้เลยนะ
มีไหมเรามีเสียงไหมขอฟังนิดหนึ่ง
ตู้มันก็จะบอกว่าคุณหยอดเงินไปแล้ว

ฟังเสียงนิดหนึ่งฟังเสียงนิดหนึ่งตอนนี้เลย

ไอ้กาโม่แบงค์ง่ายพอหยอดเข้าไป
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถังค่ะ

พอกดปุ๊บน้ำมันไหลออกมาพลวดเลย
คุณคืออันนี้ไม่ใช่แบงค์ปลอมแบบเนียนนะ
มองมาจากดาวอังคารก็รู้ ว่าแบงค์มันเป็นแบงค์ปลอมแบบปลอมปลอมการ์ตูนเลยอะ
เรื่องนี้นะพี่คนที่เอาแบงค์กาโม่ไปหยอดทดลองให้ดู
คือพี่ชัยประดิษฐ์อัญชันอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
พี่เขาบอกโอ้โหลงทุนนะอะไรนะผ่อนตู้เติมน้ำมันแบบนี้
ตู้จากบริษัทแห่งหนึ่งมาเอามาวางตามชุมชนต่างนะ

ตู้ละ เจ็ดหมื่นหนึ่ง เอาคูณเข้าไปสี่เก้าตู้รวมเป็นเงินเกือบเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ
ก็เอามาตั้งไว้ตามชุมชนในพื้นที่อุดรธานี
ปรากฏว่าพอไปเปิดจะเก็บเงินแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
บอกว่า สี่ห้า มื้อจะไปเก็บเงินทีนะฮะ สี่ห้า วันไปเก็บเงินที
ปรากฏเปิดออกมาโอ้โหแบงค์กาโม่ทุกตู้เลย
ก็งงและสงสัยว่าไอ้ตู้หยอดน้ำมันของบริษัทแห่งนี้

ทำไมมันถึงรับแบงค์ปลอมรับแบงค์กาโม่

ทีนี้เขาบอกลงทุนไปเจ็ดแสนมันไม่คุ้มค่าอะไรเลย
ก็เลยมาร้องกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี

ขนาดแบงค์กาโม่ยังเติมน้ำมันได้เลย
ก็เลยนำแบงค์ปลอมอื่นไปหยอดตู้
ซื้อมาทั้งแปดตู้ปรากฏทุกตู้รับแบงค์กาโม่หมดเลย
แต่บริษัทก็บ่ายเบี่ยงนะคุณนะ
ทั้งที่ยังอยู่ในสัญญารับประกัน๑ปี
เพราะพี่เขาบอกว่าอย่างนี้เท่ากับตู้ไม่ได้คุณภาพนะ
ลงทุนตู้ละ เจ็ดหมื่น กว่าบาทแล้วมารับแบงค์ปลอม
ตอนนี้ก็ยังต้องผ่อนตู้นี้อยู่นะครับ
ทีนี้ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมกับศูนย์นำรงธรรม
ให้ช่วยเหลือหน่อยว่าจะทำยังไงกับบริษัท
ที่ขายตู้เติมน้ำมันให้กับพี่เขานะฮะ มันแต่ว่าแน่ๆก็คือ

ตู้นะส่วนเมียพี่เขาเนี่ยก็ลงทุนไปสองตู้เพื่อนอีกสองตู้กระจายไปติดตั้งตามหมู่บ้านโอ้มารู้อีกที
ก็มันรับแบงก์กาโม่เท่ากับตู้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าคุณ ซื้อมาไม่ถึง หก เดือนตอนนี้ก็ไม่รู้จะคืนตู้กับบริษัทยังไง
อดเหรียญเนี่ยมาพูดคุยอีกครั้ง ส่วนไอ้พวกที่ เอาแบงก์กาโม่เนี่ยมาหยอด เออก็ต้องมีความผิดนะ คุณลักทรัพย์หรือเปล่า เพราะว่าคุณเอาเหมือนเศษกระดาษมาหยอดแล้วคุณก็ได้น้ำมันไป หรือจะไปโทษตู้ดีคุณเอาไงดี คือพี่เขา ทำไง ใช่มีความผิดไหมอะ เออ เออ
หมดหนทางแล้วนะเขาจะไปแจ้งความ

จะประสานทั้งบริษัทจัดซื้อตู้เนี่ยนะบริษัทที่ขายตู้เนี่ยนะ